แต่อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ชี้ว่ายังตายฟรี
อยู่เพราะอะไรไปดูในข่าวนี้นาย

จำเลยซักค้านลองฟังดูนะ คือเป็นการ ผ่าน ยูทูบ โคนันเมืองไทย
ในมุมมองของเขามองว่าคนบนเรือห้าคนน่าจะรอดคุกทั้งหมด
แล้วแม่จะไม่ได้ตังค์สักบาท แซนนิสาพัฒน์แม้จะโดนข้อหาประมาท
แต่แซนบอกว่าขณะเกิดเหตุนอนเล่นโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
สมมุติเป็นเป็นทนายจำเลยนะ แล้วแตงโมจับขาคุณใช่ไหม
สุดท้ายคุณแตงโมตกน้ำตายใช่ไหมถามว่าแซนมีหน้าที่อะไรในการดูแลคุณแตงโมครับ
สมมุติเป็นทนายจำเลย ส่วนกระติกที่สารภาพว่าให้การเท็จนั่นน่ะ
มีคนโพสต์เฟซบุ๊คว่าแตงโมไม่ตายฟรี ทั้งที่เบื้องหลังจริง
หากโดนดำเนินคดีอาจจะโดนจำคุกหกเดือนสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือสามเดือนโทษจำคุกรอลงอาญาเท่ากับคดีกติก
จบแล้วนะจ๊ะ นะฮะคุณอัจฉริยะบอกแบบนั้น
โดยเอาคำพูดของแซนมาออกหมายจับ

หากเป็นแบบนี้จะไปเอาผิดโรเบิร์ตได้อย่างไร
อายการก็ยิ้มหวานผมไม่ได้พูดคุณอัจฉริยะพูด
อัจฉริยะระบุว่าคดีนี้คุณแตงโมจะตายฟรีแน่นอนไม่มีใครผิด
มันเป็นปาหี่จะปิดคดีครับลองฟังเสียงคุณอัจฉริยะ
โอ้ยกติกสารภาพหมดแล้ว

กติกโดนข้อหาให้การเท็จเรื่องวายนะครับฟังให้ดีนะครับเรื่อง
วายนะครับกติกไม่ได้พูดเลยว่า คุณปอเป็นอย่างนี้คุณจ๊อบ
เป็นอย่างนี้คุณแซนเป็นอย่างนี้ นะ
คุณระเบิดเป็นอย่างนี้ไม่ได้พูดเลยพูดอย่างเดียวคือเรื่อง
ไวน์ยอมรับว่า ไวน์มีมากกว่าสามขวดสุดท้ายแตงโมจะตายฟรี
เอาไม่เชื่อคอยดูแล้วกันว่า คดีเนี้ย นะ ทั้งผู้บงการ ทั้งทุก
อย่างเนี่ย จะมีใครผิดไหม อะเดี๋ยวคุณคอยดู สรุปตอนจบเนี่ย ผม

คุณแม่เนี่ยจะไม่ได้สักบาทเลยเชื่อผมเหอะ นะเชื่อคนหัวล้านที่
ประสบการณ์สิบปี ที่ทำอาชญากรรมมาสิบปีเนี่ย แตงโมตายฟรีครับ
นายอัจฉริยะยังบอกอีกว่าส่วนตัวเขาเนี่ยมองตำรวจทำงาน
ทำงานยังไงคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะตอบสั้นๆเละเทะ พนักงานสอบ โอ้
สวนทำอะไรก็ไม่ตรงมาตรงไปสักอย่างตรงไปตรงมาสักอย่าง ทั้ง
การเก็บของกลางสอบพยานก็ล่าช้าเพราะไม่ยอมออกหมายเรียกนี่
คือสิ่งหนึ่งที่ผิดพลาดของพนักงานสอบสวนสพนนทบุรี
ขีดเส้นใต้สามเส้นนะคุณอัจฉริยะพูดนะครับ ค่ะ